ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย
เศรษฐีป้ายแดง

วันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกราน
เราก็เลยขอฉลองให้ชุ่มชำใจกันด้วยรสชาติแสนอร่อย
พร้อมดับร้อนไปกับเคล็ดลับความรวยจากหลากหลายร้านขายดีที่เรารวบรวมมาให้ชมกันอีกครั้งนั่นเองล่ะครับ
ทั้งสดทั้งอร่อยขายดิบขายดีลูกค้าเนี่ยแน่นร้านทุกวัน
ชูโรงด้วยกุ้งแม่น้ำตัวโตเท่าแขนนี่แหละครับซึ่งเมนูที่เจ๊แอนจะมาเปิดสูตรกันให้เห็นเห็นนั่นก็คือ
กุ้งแม่น้ำทอดเกลือนั่นเอง กุ้งทอด กุ้งแม่น้ำ ทอดเกลือต้องใช้ไซส์กี่ตัวโลแม่น้ำทอดเกลือ
คือที่ร้านมาตรฐานคือสี่ขีด เกลือที่ใช้เนี่ยเป็นเกลือฮิมาลัยทำไมต้องเป็นเกลือฮิมาลัยราคามันสูงนะเนี่ย
ถ้าเป็นเกลือธรรมชาติเราเนี่ยมันจะเค็มไปนิดนึงคือไอ้เกลือตัวเนี้ยมันยังปรุงง่ายมันไม่เค็มจัด
มาถึงเราต้องแกะกุ้งยังไง นี่เหรอ เอามืออย่างเงี้ยเหรอ เอามือล้วงเข้าไปที่หัวมันอย่างเงี้ย
ทำไมอะ อ๋อ โอ้ยอุ้ยแล้วทำไมต้องใช้กุ้งไซส์ใหญ่ขนาดนี้พี่แอน แล้วก็มันจะได้ไม่ขาด
คือดั้งเดิมพอเปิดมาขายปุ๊บเราใช้ไซส์นี้เลย แต่ถ้าเราทำอะไรที่ใหญ่แล้วมาย่อมลงมาปุ๊บอะ
ลูกค้าทำไมแจ้งเปลี่ยนไซส์แต่การเปลี่ยนของเราก็ราคาก็ลงตามกุ้ง
แต่ถ้ายืนหยัดยังไงเราขอใช้ไซส์เดิม
ต่อไปจะเป็นวิธีการ น้ำมัน หมู คือเราลงกระทะน้ำมัน แต่น้ำมันระหว่างน้ำมันหมูระหว่างที่ลงนี่คือ
จะไม่ให้ร้อนมาก ค่ะ ตอนตอนที่เราปรุงเราก็เอาน้ำมันของมันราดข้าว มันจะหอมมากเลย
เรียกว่าเหมือนเป็นหัวเชื้อเลย คือพวกเราใส่ตัวนี้นิดเดียว ตา นิดเดียว นิดนึง
ก็นิดเดียวค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงให้มันกลมกล่อมไม่เค็มเกินไป นิดเดียว
ใส่นิดเดียวเองนะ แค่นี้นะนี่จริงๆใส่แค่นี้เอง แล้วก็เกลือ
มาลัย ก็คือเอาเอาน้ำมันออก นี่แหละ แค่นี้เองค่ะพี่
อันนี้ ก็คือ อ่าให้มันเหลือเท่าไหร่ให้มันเหลือประมาณส่วนหนึ่งที่สามารถคลุกได้ค่ะเลยค่ะ ใช่ โอ้
คราวนี้ใช้ไฟแรงแล้ว น่ากิน เออนี่ไฟเริ่มแรงนิดนึงแล้วค่ะ
น่ากินซะไม่มีต่อไปก็ถึงช่วงเวลาสำคัญที่เจ๊คิมและน้องจ๊ะ
จะได้พิสูจน์ความอร่อยกันแล้วล่ะครับ คนละตัวนะคะแม่ลูกนะคะ
มันอร่อยจริงทุกคนจะบอกว่ากุ้งเนี่ยเนื้อแน่นมากแล้วสดมาก มันหอมน้ำมันหมูซึ่งแบบถ้าใช้น้ำมันอื่นๆคงคงไม่ได้ดีขนาดเนี้ยอร่อยมากแล้วเด้งมากสู้ลิ้นมากเมนูถัดต่อไปคือเต๋าเต้ยราดพริก
อร่อยมากเลยอันนี้อันนี้คือไม่ได้เผ็ดจัดแต่ว่ามันนัวรวมกัน จากความสดสุดขั้วของอาหารทะเลเราก็ขอข้ามภาคไปต่อกันที่อาหารเหนือสุดใจอย่างร้านข้าวซอยมาดามแอนกับข้าวซอยชามใหญ่ไก่ชิ้นโตๆสูตรล้านนาเชียงใหม่แต่แต่เจ้า
ซึ่งเคล็ดลับจะอยู่ที่พริกแกงข้าวซอย สูตรลับของทางร้าน โดยมีขั้นตอนการทำ เริ่มจากนำพริกชี้ฟ้าแห้งและพริกขี้หนูแห้ง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง นำมาปั่นให้ละเอียด หมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง เพื่อเพิ่มความหอมของพริกแกงนั่นเองล่ะครับ
พอได้พริกแกงมาเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปจะทำยังไงบ้างไปหาเจ๊ขิมกับน้องจ๊ะกันเลยดีกว่าครับ
คนแม่เก่งเออเอาล่ะพริกแกงสองโลกะทิห้าโลกครับแล้วใส่กะปิลงกปิกเท่าไรหนึ่งช้อนโต๊ะ
เดี๋ยว ให้หอมๆก่อน ผัดให้มัน เข้า กันก่อนแล้วใส่ผงกะหรี่ลงไปแล้วก็ตามด้วยผงยี่หร่าอันนี้ เราให้เข้ากันก่อน
นะจ๊ะ ถั่วเน่าค่ะถั่วเน่า อันนี้อะไรคะเนี่ย อ่าถั่วเน่าป่น
นะจ๊ะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำค่ะ ตามด้วย
น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ น้ำตาลปี๊บ อะอันนี้เข้ากันแล้วทำไงต่อพี่แอน ค่ะ
ที่นี่ก็หัวกะทิค่ะ พอหอมได้ที่ก็ก็ได้ตัก อันนี้เสร็จแล้วทำอะไร
ต่อคะพี่แอน ตักลงหม้อใหญ่เลยค่ะ จ้าคนให้แม่เอาลูกอะ เฮ้ยเบา
แม่เหมยนี่เลยอะน้ำน้ำยากะทิอะน้ำยาขนมจีน ใช่
เหมือนน้ำยากะทิ และอันนี้คือน้ำห่างกะทิ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะพอผัดเสร็จแล้วก็มาใส่ใช่ไหมคะ อะ ใช่
และที่สำคัญต่อไปจะเป็นการที่เอาน่องไก่ ที่นึ่งแล้ว ที่นึ่งแล้วค่ะ

ทำไมไม่มาต้มทีเดียวเลยอย่างนี้ เออทำไม ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันจะเละ
ไก่เนี่ยมีเทคนิคในการล้างไหม มีค่ะล้างด้วยเกลือค่ะ เกลือ
ล้างด้วยเกลือ ดับกลิ่นคาวเนาะ ดับกลิ่นคาว ใส่ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวชิมก่อนเลยแม่ไส้อั่วไหม ไส้อั่วนะไส้อั่วหมูนะ
ไส้ไส้ข้างนอกเขากรอบนะมันจะมีมันเพิ่มความนุ่ม
แบบเครื่องถึงมากกลิ่นตะไคร้ตีจมูกมาก อร่อย ต่อไปเป็นหนูละ
ข้าวซอยข้าวซอยจำเป็นจะต้องใส่ ค่ะต้องใส่หอมค่ะหอมแดง
แล้วก็ผักดองค่ะ คุณ ข้าวซอยอะ ไม่หวานนะคะกำลังพอดีนะคะ
และที่สำคัญนะคะหอมกะทิมากแล้วเครื่องแกงก็หอม
ไม่เผ็ดด้วยกำลังดีเลยแล้วเส้นกำลังดีมากมากนะคะ
ที่สำคัญไปกว่านั้นคือไก่คือนุ่มมาก
ไม่มีอะไรที่เอาชนะกลิ่นกะทิหอมๆที่นี่ได้เลยกะทิกับ
เครื่องแกงเขาอะ ถึงแล้วก็ มันอวนอยู่ในหัวอยู่ในปากของเราแบบ
อืม อร่อยจริงเนอะ จากสูตรเด็ดอาหารเหนืออีกหนึ่งรสชาติท้องถิ่น
ที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คืออาหารอีสานกับร้านจุ่มลาดย่า
หน้าสหกรณ์ที่นี่เนี่ยเขามีทีเด็ดอยู่ที่น้ำซุป
ที่สืบทอดความอร่อยจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูกนับสิบปีซึ่งในช่วงเช้าของทุกวัน
พี่ป๊อกก็จะต้องทำน้ำซุปเตรียมมาจากที่บ้านโดยขั้นตอนก็จะเริ่มจากต้มไส้ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
เพื่อทำเป็นน้ำสต๊อกส่วนไส้ที่ได้ก็จะเอาไปหมักเพื่อเตรียมไว้ย่างหรือทอดขายอีกที
จากนั้นก็จะใส่ซอสที่ผ่านการหมักคอหมูย่างมาแล้วลงไปซึ่งในน้ำซอสก็จะประกอบไปด้วยซอสหอยนังรม
กระเทียม น้ำตาล ซอสปรุงรส หลังจากนั้นใส่เครื่องสมุนไพร คา ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมหัวใหญ่ เกลือ
ต้มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็สามารถนำมาที่หน้าร้านเพื่อเตรียมขายได้แล้วล่ะครับ
โดยที่ในหม้อเล็กนั้นก็จะใส่สมุนไพรและเครื่องปรุงลงไปเพิ่มเติม
เพื่อช่วยเพิ่มความหอมและรสชาติขึ้นอีกนั่นเองล่ะครับส่วนเคล็ดลับที่ทำให้ทั้งหมูและเนื้อนุ่มนุ่ม
จะจิ้มจะจุ่มกี่คำก็อร้อยอร่อยจนลูกค้าติดใจขายดิบขายดีแบบนี้คืออะไร
ตามเจ๊ขิมกับน้องจ๊ะไปเปิดสูตรกันเลยครับ วัตถุดิบต้องใช้อะไรบ้างคะ
เราจะมีหมู ส่วนที่เป็นสะโพก หมู

ได้เวลาที่จะมาจุ่มจิ้มจิ้มจุ่มกันแล้วล่ะครับ
รสชาติจะแซ่บสมคำร่ำลือขนาดไหน
ให้เจ๊คิมและน้องจ๊ะไปพิสูจน์กันเลยครับ
อืม ชิ้นใหญ่มากสุกกำลังดี อืมชิ้นใหญ่มาก

กันอะหมูคือนุ่มจริงจริงทุกคน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
แต่จะมีอะไรบ้างช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันต่อช่วงสงกรานแบบนี้หลายหลายคน
ก็คงจะออกไปท้าแดดท่องเที่ยวตามท้องถนนแต่ถ้าเป็นเรื่องอาหารก็ต้องนึกถึงสตรีทฟู้ด
ซึ่งมีหลายร้านเลยนะครับที่อาจจะเห็นว่าเป็นเพียงร้านริมถนน
แต่ความจริงแล้วเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ไม่ใช่น้อยเราเลยขอรวบรวมที่สุดแห่งร้านริมทาง
มาให้ชมกันอีกครั้งกับช่วงริมทางสร้างเงินซึ่งจะมีร้านไหนบ้าง
ขอมอบหน้าที่นี้ให้กับน้องใบตองพาไปลุยกันเลยครับ มาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้สูตรสามสิบปีที่แล้ว สามสิบปี
ส่วนอันนี้สี่สิบกว่าปีแล้วลูก สี่สิบกว่าปี
ชิ้นละกี่บาท ชิ้นละสิบบาท เริ่มต้นที่สี่ชิ้น บังคับ ค่ะ

เทคนิคการขายที่ทำให้ขายดีเนี่ยคืออะไรแม่

ที่ขายดีๆอะใส่ไข่อะ ไป นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วแบบใส่ไข่ กรอบๆน้ำจิ้มอร่อยด้วยป้า หน่อไม้อร่อยนะไส้ฉ่ำไส้แน่นอร่อยอร่อยมาก ไส้อร่อย อร่อยอยู่คนเดียวแล้ว
จากผักทอดที่ขายดีดีอย่างกุ้ยช่ายทอด
เราก็มาต่อกันอีกหนึ่งของย่างอย่างหมูสะเต๊ะกันบ้าง
กับร้านนี้เลยครับหมูสะเต๊ะนายสง
ตั้งอยู่ระหว่างซอยจุฬาสิบสี่กับสิบหกที่เขาขายดี
จนสามารถขยายจากริมถนนมาเป็นร้านใหญ่โตได้ขนาดนี้
ลับเขาอยู่ที่อะไรไปชมกันเลยครับ

คุณเตยใช่ไหมคะ นี่ค่ะกำลังปิ้งเลยหมูสะเต๊ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่ขายไม้ละกี่บาทยังไงบ้าง
ไม้ละสิบบาทค่ะ ขั้นต่ำสิบ ไม้ละสิบบาท
ไม้ สิบไม้ก็คือ กี่ไม้ก็ได้ ใช่ค่ะ ร้อยบาท
วันหนึ่งขายได้ประมาณกี่ไม้
ถ้าขายดีๆก็ประมาณสองสามพันอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อสองสาม

เทคนิคการขายของร้านเราทำยังไงให้ร้านขายดี
ใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ แล้วก็เน้นความคุ้มค่าให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
เลือกวัตถุดิบเราก็เลือกอย่างดีทุกอย่าง
อีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยของหมูสะเต๊ะ
นอกจากหมูวิธีการหมักแล้วก็คือตัวน้ำจิ้มใช่ไหมพี่เตย
น้ำจิ้มของเราอะค่ะจะใช้เป็นถั่วตัดค่ะ

อยเลิศมันก็ไม่แปลกใจว่าทำไมขายดี

มากันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ป้าเพียน
ลับชื่อดังย่านวัดราชบอพิษ
โดยในร้านก็จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นบะหมี่
ให้เลือกเยอะแยะมากมาย
ราคาเริ่มต้นที่ชามละหกสิบบาทเท่านั้น

หมูแดงหมักสูตรโบราณ
และกากหมูเจียวที่ให้เยอะแบบนี้เลยล่ะครับ
นี่จุดเด่นของร้านคั่วไก่ป้าเพีย

และกระทะอันนี้กระทะทองเหลืองใช่ไหมคะป้าพี

ทำไมต้องใช้เป็นกระทะทองเหลืองแบบนี้ มัน

กินแล้วมันไม่มีอันตรายกับคนกิน
คั่วไก่ปกติมันจะใส่ไก่

หมูแดงหมูหมักมันเป็นตำนานตั้งแต่ต้นมาแล้ว
แต่ที่หนูเห็นแล้วหนูอดใจไม่ไหว

วันหนึ่งอย่างนี้ใช้กากหมูเยอะไหมคะ?

เพียนเคยนับไหมว่าวันหนึ่งขายได้กี่กระทะ

ว้ายร้อยกว่ากระทะแต่หนูแอบเห็นว่า
มันมีเมนูที่คนสั่งเป็นแบบน้ำอะ

กลืนน้ำลายดังเอื้อทุกคนแค่ไข่ก็น่ากินแล้วอะ อืมอร่อยมากน้ำซุปก็อร่อยทุกคนเส้น
แบบเป็นเป็นบะหมี่เส้นเล็กๆนะคะไก่นุ่มมากแล้วแข็งไม่เหนียวหอมพริกไทยตัว

กะเพราไข่เยี่ยวม้าราดข้าวใส่กากหมูด้วยนะ ไข่เยี่ยวม้ากระเพรากรอบพร้อมกับกากหมูจุกๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะหกสิบบาทเท่านั้นเอง
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
หมูอะรสชาติของอาหารอะมันอร่อยขึ้นกากหมูผสมเนี้ยมันทำให้ทุกอย่างมันดูแบบอร่อยกลมกล่อมมีความแบบนัวนัว เท่านี้ยังไม่พอเรายังมีอีกหลายร้านที่ล้วนมีเอกลักษณ์และขายดีสุดๆเริ่มจากร้านข้าวต้มเรือเจ๊กลูกค้าเยอะแบบนี้เนี่ยก็ต้องขอเข้าไปคุยกับลุงแจ็คเจ้าของร้านกันสักหน่อยละครับ
ว่าแต่ว่าอยู่บนบกแท้แต่ทำไมถึงต้องนั่งขายบนเรือด้วยล่ะครับ
ก็ลุงแจ็คไม่เคยนั่งบนนั่งบนบกเลยครับนะลุงแจ็คขายเรือตั้งแต่เด็กครับ
เรียกว่าเป็นความเคยชินของลุงเจ๊กนั่นเองล่ะครับ
แล้วที่ร้านมีข้าวต้มแบบไหนขายบ้างล่ะครับเนี่ย
ข้าวต้มก็มีข้าวแห้งกับข้าวต้มสองอย่างเองครับ
เป็ดเพชรจะอร่อยกับเพื่อนเป็นเครื่องในสี่อย่างครับ
เครื่องในเป็ด แล้วก็มีไก่เนื้อล้วนๆแล้วก็มีข้อ
ข้าวไก่ตุ๋นแล้วก็มีปลาแค่นี้เองครับ
ขายดีสุดมันขายหมดทุกอย่างเลยนะ
แต่เป็ดจะขายดีกับเพื่อนครับ
แต่เห็นคนยืนรอกันขนาดนี้ขายดีขนาดไหนกันล่ะครับลุงเจ๊ก
บอกเป็นชามก็ได้ครับวันละสี่ร้อยห้าสิบชามครับ
ถ้าเป็นถังครับถังก็สิบลิตรครับ
เป็ดวันละแปดกิโลครับหัวใจก็สิบห้า
แล้วก็กึ่นอีกห้าโลแล้วก็เลือดยี่สิบก้อนครับ
เนี่ยถุงกระชามยี่สิบบาทเท่ากันเลย
ไม่ได้เพิ่มราคาถุงเนี่ยไม่เกินทุ่มก็หมดแล้วครับ
เคล็ดลับความอร่อยของลุงเจ๊กอยู่ที่อะไรกันล่ะครับ
ทีเด็ดมันไม่มีอะไรหรอกคนหิวหิวก็จะอร่อยเองนะครับ
รับคนต่อต่ออีกจนมาถึงคิวมันก็จะอร่อยนะลองถามดูดิ
แล้ววิธีการทำข้าวต้มเรือของลุงเจ๊กต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ
ไอ้ต้มเนี่ยเหรอก็ต้มมาจากบ้านเลยทีเดียวหกลิตรเนี่ย

ถ้าใส่มากแล้วเดี๋ยวข้าวมันจะเละมันจะนิ่มติดก้นหม้อไง
ซึ่งวัตถุดิบแต่ละอย่างลุงเจ๊กก็จะเตรียมเอาไว้ตั้งแต่อยู่ที่บ้านแบบวันต่อวัน
แล้วค่อยนำมาปรุงเพิ่มเติมที่หน้าร้าน
เห็นขายดิบขายดีแบบนี้ลุงเจ๊กมีแนวคิดในการขายข้าวต้มยังไงบ้างล่ะครับ
ขายข้าวต้มเจ๊งนี่ไม่มีการจนหรอกถ้าขายให้ดีหนึ่งข้อแรกต้องขายให้ถูก

แต่ขายถูกแค่ชามละยี่สิบบาทแบบนี้ได้กำไรบ้างหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
ได้ดิไม่ได้ลุงจะขายทำไมเมื่อย

แล้วลุงเจ๊กมาเริ่มขายข้าวต้มเรือแบบนี้ได้ยังไงล่ะครับ

ลุงเจ๊กได้สูตรจากจากพ่อเจ๊กตั้งแต่แรก
เพื่อนเลยอะ แล้วในการขายข้าวต้มแบบนี้เคยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
ปัญหาเกี่ยวกับอะไรลุงจะไม่เข้าใจอะ
ปัญหาอะไรไม่รู้ไม่เคยไม่รู้
แม่เรียกว่าเป็นคนที่ไม่เคยเห็นอุปสรรคเป็นปัญหาเลยนะครับเนี่ย
แล้วการขายข้าวต้มทำให้ชีวิตของลุงเจ๊กดีขึ้นยังไงบ้างล่ะครับ
ชีวิตมันดีตั้งแต่เริ่มขายเลยนะเนี่ย

แล้วก็เป็นพยาบาลคนหนึ่งครับ
ขายดีจนส่งลูกเรียน
มีงานมีการทำดีกันทุกคนเลยนะครับ
น่ายกย่องจริงเลยนะลุงเจ๊ก
อีกหนึ่งร้านขายดีที่กำลังเป็นกระแสแห่งเมืองนนทบุรี
นั่นก็คือร้านทะเลทอดซีฟู้ดท่าน้ำนน
ตั้งอยู่ใกล้ใกล้กับหอนาฬิกาท่าน้ำนนนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาขายดิบขายดี
ขนาดที่ว่าแค่ชั่วโมงเดียวก็หมดเกลี้ยงเลยล่ะครับ
ซึ่งพอเรามาถึงก็เห็นว่ากำลังทอดกันมือเป็นระวิงกันเลยล่ะครับ
แบบนี้ต้องขอเข้าไปคุยกับน้องโอ๊ต
เจ้าของร้านกันสักหน่อยดีกว่าครับว่ามีอะไรขายบ้าง
ที่ร้านจะมีของทะเลทอดทั้งหมดสี่อย่างครับ

กุ้งตัวละสิบบาท แล้วก็ปลาไข่ตัวละสิบบาทครับ

แต่เห็นคนรุมซื้อกันเยอะขนาดนี้เนี่ยยอดขายดีขนาดไหนกันล่ะครับ
เราจะได้เป็นตัวครับกุ้งสิบโลครับปลาไข่สิบโล
ปลาหมึกวันละร้อยกว่าตัวหอยจะใช้สองโลต่อวัน

และนี่แหละครับทีเด็ดของที่ร้านนั่นก็คือ
ปลาหมึกทอดไซส์บิ๊กแบบนี้โอ้โห
น่ากินน่ากินแบบนี้ใช้แป้งอะไรในการทอดล่ะครับเนี่ย
เป็นแป้งทอดกรอบทั่วไปเลยครับทางร้านจะมีปรุงนิดหน่อย
แล้วเทคนิคการทอดต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ

อย่างร้านผมเนี่ยเขาทอดกันจนชินแล้วอะพี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทอดมายังไงไม่ได้แบบนี้
แต่มันเป็นความเคยชินของแต่ละคนว่า
น้ำมันร้อนขนาดนี้ต้องใส่เท่านี้นะ
สีประมาณนี้ต้องขึ้นได้แล้วนะอะไรประมาณเนี้ยพี่
แม่เรียกว่าต้องใช้ความชำนาญมากจริงเลยนะครับ
ถึงจะกะเรื่องความร้อนของน้ำมันและเวลาในการทอดได้
เพื่อให้ได้ของทะเลทอดที่กรอบกรอบถูกใจลูกค้าออกมาแบบนี้
แล้วร้านทะเลทอดซีฟู้ดท่าน้ำนนแห่งนี้

แม่เป็นคนขายตั้งแต่แรกแม่ออกมาจากงานประจำที่เขาทำอยู่
ก็เป็นลูกจ้างเขาอะครับแล้วก็ออกมาขายของทอด
ถ้านับรวมรุ่นแม่ด้วยเนี่ยอ่าเป็นสิบปีพี่แต่แม่ไม่ได้ขายตรงนี้
ตรงเนี้ยเพิ่งมาตั้งได้ประมาณไม่ถึงปีครับ แต่ปกติจะขายอยู่ข้างนอกครับ
แต่เห็นว่าเรียนจบทางด้านนิเทศศาสตร์มาแล้วทำไมถึงมาขายของได้ล่ะครับเนี่ย

ผมเคยทำงานทางด้านนิเทศมาด้วยแหละ
ขายของช่วยพี่สาวขายของเลยก็เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ด้วยความที่บ้านผมอะเป็นเขาขายของมาตั้งแต่ต้นตระกูลแล้วมั้งพี่
ผมไม่อายอยู่แล้วอะ มันอยู่ในสายเลือดของพี่ถ้าจะพูดคำนี้ก็ได้
ก็เลยขายมาเรื่อยๆมันก็เป็นความชอบด้วยแหละ
ผมก็ชอบขายของตั้งแต่เด็กแล้วก็ตอนเรียนอยู่จุกจุกจิกจิกผมก็ขายอย่างเงี้ยครับ
แล้วจุดไหนที่ทำให้มีชื่อเสียงและขายดีขึ้นมาได้ล่ะครับ
จากที่พี่สาวเข้ามาขายต่อแทนแม่เนี่ยครับ
ช่วงนั้นโควิดก็เลยลองขายออนไลน์ดู

มีพี่ๆแฟนเพจอื่นๆมาขอถ่ายเรื่อยๆมา
แล้วก็จนถึงทุกวันนี้ครับ
ลาบต้นคอยตั้งอยู่ริมถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ด
ที่นี่เนี่ยเขาได้ฉายาว่าเป็นราชาแห่งลาบเลยนะ
เพราะรสชาติที่อร่อยขั้นสุด
จนลูกค้ายอมมายืนรอต่อคิวกัน
ตั้งแต่ก่อนที่ร้านจะเปิดซะอีกนะครับ

งั้นคงต้องไปคุยกับลุงแดง
เจ้าของร้านกันสักหน่อยดีกว่าครับว่า
ทีเด็ดของเขาอยู่ที่อะไร
มือครับลาบมือใช้มีดลาบครับ

ลาบก็ขายห้าสิบแกงอ่อมกระถ้วยซาวครับ
แล้วแบบนี้ลุงแดงใช้เนื้ออะไร
ในการทำลาบล่ะครับเนี่ย

เวลาหมูนี่เวลาเขาเขากินควายแล้วเขาไปกินหมู

แต่เห็นลูกค้าแน่นร้านขนาดนี้วันวันหนึ่ง
ขายได้เท่าไหร่กันล่ะครับ
ก็วันหนึงประมาณสิบปลายน้อยๆนะครับ

เป็นจานเนี่ยก็นับบ่ได้อะครับ แม่ขายดีขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมต้องรีบมาจองคิวกันเพราะ
พอลุงแดงเปิดขายได้แค่สองชั่วโมงนะครับ

ซึ่งในการทำลาบ
ลุงแดงก็จะทำทีละกระมังใหญ่
แล้วค่อยแบ่งขายเป็นจานอีกทีหนึ่ง
แบบนี้ลุงแดงมีเคล็ดลับในการทำลาบยังไงบ้างล่ะครับ

เวลาลาบเขาก็เอาเกลือเขาใส่เอาเลือดเขาใส่
น้ำเพียใส่น้ำดีเขาใส่ครับ
พริกลาบก็ใส่หอมป้อมอย่างเงี้ยก็
เครื่องในเขาใส่กับโกนนั่นกะครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลาบต้นคอย
อร่อยเด็ดจัดจ้านถึงใจ
ก็คือพริกลาบนี่เองล่ะครับ
โดยที่ลุงแดงจะใช้สมุนไพรเป็นสิบสิบชนิดเลยล่ะครับ
ลองให้ลุงแดงเล่าให้ฟังหน่อยครับ ไอ้พวกเครื่องเทศมันมีใจตระกูลจันไปนะครับ จันจีจันบานจันแปดกีบนะครับจีลาเทียนแกบบะแลบจักไคคาครับนักครับยี่สิบกว่าอย่างเอามาคั่วทุกอย่างครับ อันที่มันหนาก็คั่วด้วยกัน อันที่มันบางก็คั่วด้วยกันครับ
เสร็จแล้วก็มาบดนะครับใช้เครื่องบดฮะกลายเป็นพริกลาบฮะ ซึ่งลาบที่ดีลุงแดงบอกว่าจะต้องละเอียด
เหนียวนุ่มถึงขั้นติดจานแบบนี้เลยล่ะครับ
จากลาบที่ขึ้นชื่อแล้วก็ยังมีแกงอ่อมกับซ่าดิบ
ที่ขายดีไม่แพ้กันจนคนรุมซื้อขนาดนี้
ทำให้ชื่อเสียงเรื่องลือถึงขั้นว่ามีคนยอมขับรถ
ข้ามจังหวัดมาลองชิมกันเลยทีเดียวล่ะครับ ผมมาจากพิษณุโลกครับพี่
ผมมาถึงตอน สิบโมงสี่สิบครับ ก็ดูจาก YouTube มา
ก็เลยอยากมาลองชิม ก็ได้เป็นโต๊ะสุดท้ายครับตัวนี้
พร้อมที่จะหลอกครับของเดียวขอได้ชิมหมดนะครับ
แต่ลูกค้ามารอนานขนาดนี้เคยมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
ลุงแดง โอ้กระบอกเข้าไปเนี่ยกับลุงเนี่ยคนเดียวอะครับ
ทางเนี้ยบัตตันนะครับ คนคนเดียวนะกับบองเปิ้ลรอกำนะกะ
รอเมินจะไปโคดเอกอะโอ้เขายิ้มไว้ครับยิ้มไว้เพื่อกับบ่โคดแล้ว
ยิ้มอย่างเดียวครับก็อย่าโคตรปล่อยไปโคตรไปครับ
ทำลาบได้อร่อยติดใจลูกค้าแบบนี้ลุงแดง
จีนกันนักอาแล้วมันกินลาบกันเจือครับก็เนี้ยกันกินกันกันเนี่ยกะ
บางวันก็ลำบางวันก็บ่ลำแล้วประเดี๋ยวนี้เราสูตร
ล่ะครับคุณผู้ชมแต่เท่านี้ยังไม่พอ
เรายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่จะมาช่วยเสริมกำลังใจ
สร้างแรงฮึดสู้ในการทำมาหากินจะมีอะไรบ้างอดใจรอสักครู่เดียวครับ
เศรษฐีป้ายแดง ยังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
เนื่องในปีใหม่ไทยแบบนี้หลายคนก็คงใช้เป็นโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่
เราเลยขอรวบรวมเรื่องราวหลากหลายรสชาติชีวิตที่กลายเป็นจุดเปลี่ยน
ให้แต่ละร้านลุกขึ้นมาสู้จนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นเศรษฐีป้ายแดงได้ในที่สุดนั่นเองล่ะครับ
เริ่มจากวัดดะข้าวขาวัวที่ดูเผินเนี่ยก็จะคล้ายกับข้าวขาหมูคากินั่นเองล่ะครับ
เรียกว่าเป็นเมนูชูโรงที่ขายได้วันละหนึ่งร้อยกิโลถึงขั้นต้องโทรมาจองกันเลยทีเดียว
แต่เห็นสไตล์ของเจ้าของร้านอย่างน้องแองจี้ที่ขาวแบบนี้แล้วเนี่ย
ก็ต้องเรียกว่าเป็นรสชาติชีวิตที่หวานปนขำเลยล่ะครับ
เพราะร้านวัดดะข้าวขาวัวแห่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย
ถ้าน้องแองจี้ไม่ได้มาเจอกับพี่กรณีคู่รักที่ร่วมกันสร้างร้านนี้ขึ้นมา
เรื่องราวของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรไปคุยกับพวกเขากันเลยครับ

ครับ เพราะว่า คนละกำแพง โทรไม่ได้ เพราะว่าอยู่คนละกำแพง ไม่ได้ อืม
แน่นอนเอออยู่ในคุกอะว่างั้นเถอะเออ

สาราคนเศร้าเป็นคนละที่ถ้าใครเกิดไม่ทัน

สวัสดีใช่ไหม

จริงเหรอ

นั่นแหละ เป็นความรู้สึกจริงๆที่ออกมาจากใจ

คิดเอาเองแล้วกันว่านี่คิดถึงขนาดไหน
บอกให้นิดนึงว่าก่อนนอนนี้ต้องเอารูปคุณมาดูทุกวันเลย

นี่บอกว่าเรื่องนี้เป็นอะไรจ๊ะที่รัก
ตั้งแต่กลับมาจากโคราชเอหรือว่าช่างมันเถอะไม่อยากคิดมาก
อะไร ทำไมทำไมไม่ค่อยตอบเขาไปโคราชทำอะไรมาเล่าสิ

ใช้ระยะเวลากี่ปีกว่าเราจะได้เจอกันจริง
เขียนคุยแล้วก็ประมาณปีกว่าหรือเปล่าที่ไปเยี่ยม
เอางี้ขออนุญาตต้องขอแบบพูดกับพี่หนุ่มขอโทษนะครับ
พี่พี่นีเตือนทำอะไรมาถึงถึงต้องไปอยู่ใน อ๋อ

อ๋อโอเคโดนไปกี่ปีครับพี่โทษที ตัดศาลตัดสิน

แต่ผม ติดจริงสี่ปีเจ็ดเดือน ติดจริง
เราถึงได้เลือกที่จะคุยกับพี่นี
ในขณะที่ณวันนั้นพี่นีอยู่ในคุก

เพราะเขาบอกไม่มีใครไปเยี่ยมเลยอะไรเงี้ย

โอ้ โหตายแล้ว
พี่นี่เห็นเจ๊แกงเจียงแรกรู้สึกไงครับ

คบกันอีกนานไหมครับถึงเย็นว่า

เดือนสองเดือนก็มีการเลย
ต่อกันที่อีกหนึ่งรสชาติอย่างหมูสะเต๊ะ
สูตรโบราณกับร้านเต๊ะปังเจลัดดาที่ขายดีดี

สามชั่วโมงก็หมดแล้วนะ แต่กว่าจะมาถึงวันนี้

ก็ต้องกลับมารับช่วงร้านหมูสะเต๊ะต่อ
เพื่อที่จะได้ดูแลคนในบ้านไปด้วย
รสชาติชีวิตของเจ๊ลัดดาจะเป็นยังไง

เราก็เป็นสาวแกร่งคนนึง
ที่ออกไปทำงานนอกบ้านมาก่อน

แล้วจุดไหนที่ทำให้เราเนี่ยกลับมาที่บ้าน
ก็พอดีแม่กับอีเขาเริ่มไม่ไหวค่ะ

เมื่ออาอีสุดที่รักจากไป
เจรัตดาก็เจอมรสุมชีวิตอีกครั้ง
เพราะคุณแม่ก็มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน
และเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดถึงสามครั้ง
นั่นก็คือคุณแม่ตกบันได
จนทำให้ต้องรักษาตัวเป็นผู้ป่วยติดเตียงอีกครั้งนั่นเองล่ะครับ
แผลล่าสุดที่เขาทำให้เขาแบบต้องถึงขั้นเสียชีวิต
ก็คือจะเกิดจากตัวยากันยุงที่พี่จุดให้เขา

จากแผลแบบเล็กมันขยายเป็นลุกลามแบบใหญ่มาก
จนถึงขั้นแบบหมอจะให้ตัดขาเลย โห

พี่ก็ไม่ยอมนะคะพี่จะพยายามรักษาแม่เต็มที่
อะค่ะเราก็ต้องย้ายไปเอกชนต้องยอมเสียเงินมากขึ้น
แต่ว่าค่าใช้จ่ายเราก็ต้องเพิ่มอะ

ก็ รักษาอยู่ประมาณสองเดือนค่ะดูแลคุณแม่ยังไง
เราก็ต้องยอมเอาเขาออกมาฝากที่ศูนย์

คุณแม่ได้พูดอะไรกับเราไหมระหว่างตอนที่ท่านรักษาตัวอยู่ ก็จ
จริงๆท่านเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ ค่ะ
เขาเป็นคนแบบเข้มแข็งด้วยค่ะ
ก็จะคุยเล่นกันแบบปกติก็จะไม่ไม่

เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าแบบ
หนักไหมตอนนั้น หนักที่สุด ที่เคยเจอมาในชีวิตนี้ หนักมาก ที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ เหนื่อยไหมพี่ระดาตอนนั้นรู้สึก ไหม มัน
มันก็เหนื่อยค่ะแต่มันท้อไม่ได้เพราะแบบเราต้องทำเพื่อคนที่เรารักไงค่ะ
เรามีแบบเหนื่อยถึงขั้นแบบแอบร้องไห้อะไรอย่างนี้บ้างไหม อ๋อก็
นิดหน่อยค่ะมีท้อบ้างอะไรบ้างค่ะ
เหมือนเราเป็นต้นเหตุด้วยแหละเราเลยพยายามแบบช่วยเขาเต็มที่แหละ ทำไม
ทำไมพี่ระดาถึงคิดว่าเราตัวเองเป็นต้นเหตุ
เราเป็นคนจุดยากันยุงให้แม่วางใกล้เกินไปไงเราเหมือนประมาทอย่างเงี้ย
ถ้าวันนี้บอกอะไรกับคุณแม่ได้อะพี่ระดาอยากจะบอกคุณแม่ว่า
จะบอกว่ารักเขามากๆขอบคุณที่เขาให้เราเกิดมาและเลี้ยงดูเราอย่างดีค่ะ
จากหมูสะเต๊ะที่กลิ่นหอมฟุ้งที่ได้สูตรมาจากรุ่นแม่
เราก็ขอไปอีกหนึ่งร้านที่เป็นสูตรแม่พารวยเหมือนกัน
กับร้านแม่นิดแหนมหมูทอดสดขายกันแบบทอดไม่ทัน
สร้างรายได้วันละหนึ่งหมื่นบาทแต่ถ้าคิดเป็นเดือนก็เป็นแสนเลยล่ะครับ
แต่ก่อนจะมีวันนี้เส้นทางชีวิตของพี่กันเจ้าของร้านลูกชายของแม่นิด
ก็เรียกว่ารสชาติจัดจ้านไม่ใช่เล่นเลยล่ะครับ
เพราะเคยตกเป็นธาตุของยาเสพติดติดคุกถึงสี่รอบ
ถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตที่พี่กันจะมาแชร์เพื่อเป็นอุทาหรณ์กันครับ
โดนโทษไปเท่าไหร่ตอนนั้น สามปีแปดเดือน
อันนั้นคือโดนเป็นผู้ค้าเลยเหรอ ครับผม
ออกมาทีเนี้ย เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตหรือยังที่ทำให้เราตัด
นอนคิดนะว่ามันเสียเวลาแม่มาตลอดแม่ส่งทุกเดือนทุกเดือน
รู้ไหมว่าตอนนั้นแม่แบบเสียน้ำตาให้เราด้วย เรา
ว่ากัดฟันนะเฮ้ยออกไปรอบนี้จะทำดีไง
ก็นอนคิดอยู่ว่าออกไปกูก็ต้องไม่เอาแล้วแหละแบบนี้
เคยร้องไห้แบบตอนที่อยู่ในคุกไหม

มันก็ช่วงนึงอะพี่ คนเรานะ อยู่ในคุกมันก็อยู่กับความคิดอะ
ก็เลยคิดว่าเราควรจะทำยังไงให้ให้แม่เราไม่เสียน้ำตาอีก

วันที่ได้อิสรภาพออกมาทำยังไง
กราบแม่บอกว่าเออบอกผมจะทำดีนะแม่อะไรเงี้ย
แม่ก็บอกเออมาช่วยแม่ทำนี่
ผมก็รับเป็นลูกจ้างแม่ก่อนตอนแรก

เรียกว่าชีวิตใหม่กำลังจะไปได้ดีแต่ก็กลับมาเจอมรสุมชีวิตอีกครั้ง
เพราะแม่นิดล้มป่วยมีอาการปัสสาวะเป็นเลือด
จนทำให้พี่กันต้องพาแม่ส่งโรงพยาบาล
มารู้ทีเป็นระยะสุดท้ายแล้วอะอยู่โรงพยาบาลแพทย์รังสิตเนี่ย
ชีวิตกันปีนึงคำว่าช้าสายไปเนี่ยมันโกมันมีจริงนะพี่อยากออกมาทำดีให้แม่เห็นเนี่ย แต่แบบว่าออกมาได้ปีกว่า
เงี้ย แม่ก็มาเสียอย่างเงี้ย เหมือนจุดที่เรากำลังจะตั้งตัวได้ อยาก ให้คุณแม่ภูมิใจในตัวเราบ้าง แต่แม่ก็ได้เห็นความสำเร็จของลูก สร้าง ใช่ ใช่
อย่างที่เราบอกว่าอาจจะช้าเกินไป
แต่ จริงๆอะมันไม่มีคำว่าช้าเกินไปสำหรับการที่เราจะเริ่มต้นใหม่นะใช่
หนูคิดว่าทุกคนสามารถแบบเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ได้ถ้าเราคิดได้
ที่พี่กันมีอาชีพจากการที่คุณแม่มอบให้
แล้วกำลังใจสำคัญตอนนี้ก็คือลูกสาว
อยู่ไหนคะลูกสาวอยู่ไหนคะ

ถอดแมสลูก กี่ขวบแล้วครับ กี่ขวบแล้วลูก หกค่ะหก

น้องจีนมีอะไรจะบอกคุณพ่อไหมรักคุณพ่อไหม

เป็นเหมือนกำลังใจสำคัญเนาะ ครับผม

เราอยากจะใช้ชีวิตยาวเพื่อคนคนหนึ่ง
ใช่จริงพี่อันนี้เรื่องจริง
จากแหนมหมูทอดรสจัดจ้าน
เราก็มาอีกหนึ่งร้านที่อยู่ในตลาดหน้าซีรังสิตเหมือนกัน
กับร้านคุณนายไก่ใต้น้ำ
วันหนึ่งเขาใช้วัตถุดิบรวมกันเกือบแปดสิบกิโลกรัม
ขายแค่สามชั่วโมงหมด
แต่ไก่ใต้น้ำที่ว่าเข้มข้นแล้ว
ก็ยังไม่เท่ารสชาติชีวิตของแม่งวน

เคยขายน้ำพริกเลี้ยงทั้งครอบครัว
แต่รายรับไม่พอค่าใช้จ่าย
จนเป็นหนี้หลักล้านทำให้ชีวิตพัง

แต่อะไรที่ทำให้ผ่านจุดนั้นมาได้
ให้แม่งวนเปิดใจเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ต้องบอกว่าก่อนที่แม่จะมาขายไก่ใต้น้ำร้านนี้
แม่เคยขายน้ำพริกอย่างนี้ใช่ไหมคะ

รายได้รายจ่ายมันเพียงพอไหมอะ
มันก็ไม่พอไง เพราะว่าเหมือนกับเรามีหลานเพิ่ม อืมค่ะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายแล้วก็ด้วยเศรษฐกิจตอนนั้นมันไม่ค่อยค่ะ
เราก็เลยแบบเหมือนรายได้ที่เราได้ มาเนี่ยมันก็ลดลง ค่ะ

อ้วน อ่า

ยืมเพื่อนพอยืมเพื่อนมาก็เราก็ต้องนัดคืนเขา

แล้วทำ ยังไงก็ เอาไอ้นั่นมาโปะไอ้ นี่มาโปะ ใช่ ใช่ โปะอัน นี้

โปะไปโปะมาเห็นว่ามีเจ้าหนี้สิบกว่าเจ้า

นอกระบบเนี่ยคือเราจ่ายแต่ดอกใช่ไหม
ก็คือบางเจ้าเราก็จ่ายพร้อมต้นพร้อม

แล้วหาได้กี่บาทตอนนั้นอะ ก็

คิดเยอะๆเนี่ยเราขายของเสร็จเนี่ยค่ะเราก็ขับรถขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
หลานก็ก็คุยไปเรื่อยหลานหลานชาย ไม่รู้เรื่องอะ
ไม่รู้เรื่องอะไรสองขวบขวบกว่าสองขวบอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยไปเรื่อยก็คุยก็หลานก็คุยก็คือไม่ได้เข้าหัวเราก็ขับรถไปเรื่อย
จนแบบหลาน แม่แม่มาทำไมที่นี่อะไฟสวยจังอะ เรา อ่า
ก็รู้สึกที่นี่ที่ไหนอะพอมาดูคือสะพานพระนั่งเกล้า ใช่ ใช่คือแบบ ใช่ เหมือนเราขับไปเรื่อยๆ เหม่อๆอย่างเงี้ย ลอย ขับไปโดยไม่รู้ตัว ไปโผล่อีกทีสะพานพระนั่งเกล้าแล้ว ตอนนั้นคิดอะไรอยู่อะ คือ คิด หมดหนทางแล้ว เหนื่อยเหลือเกินเนาะ ชีวิต จริง ใช่ ถ้าเกิดว่า ถ้าเรากับหลานเนี่ย

คิดว่าปัญหาทั้งหมดมันจะจบตรงที่ ไม่มี เราละ ไม่มีหลานละ ไม่ ตรงที่ เรา ใช่ ใช่ใช่
ไม่อยู่ในโลกนี้จบแน่นอน ใช่ใช่หลานพูดว่า แม่ไฟสวยจัง
เราอยากเอาไฟไปติดที่บ้านเราเนาะอย่างเงี้ย หลานพูด ใช่ แล้วเหมือนเราก็ได้สติ ขึ้นมาเลย
ใช่เราก็เลยคิดว่ามันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลงไปถามที่นี่ที่ไหนอะพี่
อะไรเงี้ยสะพานพระนั่งเกล้าอุ้ยมาทำไมเนี่ย ไกลจากที่เราขายของเยอะมาก
ช่ ใช่ค่ะ ตรงนี้มันเซียร์รังสิต คิดอะไรได้ตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนอะไรได้ที่ว่า
ไม่เอาละกลับบ้านดีกว่า หลานเลยค่ะ คำพูด คำพูดของหลาน
เราจะต้องทำทำร้ายหลานเหรออะไรอย่างเงี้ยคือความคิดของเราตรงนั้นคือแบบ
ฮึดขึ้นมาเลย ใช่คือแบบเฮ้ยไม่ได้หรอกอย่างนี้ไม่ได้ก็เลยแบบ อะ อืม
รถกลับมาใช้เวลานานแค่ไหนที่เรา ขายไก่ใต้น้ำแล้วปลดหนี้
จ่ายเจ้าหนี้ไปเจ้าหนี้ไป สองปี เป็นไทยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ
กับสิ่งที่เรานำมาฝากกันในช่วงเทศกาลวันสงการแบบนี้ใครอยากรับชมเรื่องราวดีดี
การเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่
ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ